ร้องได้ให้ล้าน

ยบเหมือนลบลอยชกบนกระดาน
โปรดจงรักเขานานๆ
ลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า
ถือว่าทำได้ดีแต่ว่ายังไม่รู้ผลลัพธ์
ฟังแล้วก็เพราะว่าดูโอเคดูไม่มีตะกุกตะกักตรงไหนเลย

ถ้าอาบอกว่าร้องได้เหมือนที่ประกาศมาทุกครั้ง
หกหมื่นบาทได้เลยนะครับ
เอาไปช่วยคุณตาเนี่ยทำบ้านใหม่นะ นะ

เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท
ทิวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
และเพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่น บาทนะครับ
น้องทิวร้อง
ได้ครับ

เต้นเลยเต้นเลย

ดีใจจนร้องไห้เลยลูก
ที่คุณแม่กับคุณยายร้องไห้นี่ไม่ได้ร้องด้วยความเสียใจ
แต่ร้องด้วยความยินดี

คนเก่งมายืนหันหน้าให้คุณผู้ชมทางบ้านเห็นกันชัด

ก่อนจะประกาศว่าได้ตังค์แล้วอะไรแล้ว
ถามก่อนเลยว่าคุณแม่กับคุณยายร้องไห้ทำไม?
เขาก้าวผ่านคำแบบคำดูถูกของคนมาเยอะ

ครูเขาจะหาว่าเขาเป็นแบบเด็กสมาธิสั้น

คนอื่นเขาก็แบบมองข้ามแบบไม่ค่อยใส่ใจ
จะเรียนไม่เรียนก็ช่างอะไรประมาณนี้

ร้องไห้ด้วยความภูมิใจว่าเขาทำได้

เขาบอกว่าเป็นเด็กสมาธิสั้น
ที่เขาจะอยู่นิ่งไม่ได้ก็เพราะอย่างนี้

แล้วคุณยายล่ะฮะคุณยายร้องไห้ทำไม?

ผู้ใหญ่อย่างเราเรายังหาลำบากเลยค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็โดนตราหน้าว่าเป็นเด็กสมาธิสั้น
ไม่สามารถทำอะไรได้อย่างจริงจัง

ที่จะสู้โดยเฉพาะสู้เพื่อครอบครัว

ร้องได้ในเพลงที่สี่นะครับ
จากบทเพลงของ

แม้แต่คำเดียว เก่งมากทำได้ตามเป้า หกหมื่น บาทแล้วน้องทิว ครับ ทิวครับ
แม่ภูมิใจในตัวเราเห็นหรือยัง แล้วตอนนี้ทิวรู้สึกยังไงในความที่แม่มองเรา เห็นแล้วครับ
ครับรู้สึกสงสารแม่เห็นแม่ร้องไห้บ่อยไหม
เห็นครับ แล้วเวลาแม่ร้องไห้ทิวพูดอะไรกับแม่บ้าง
แม่พูดผมก็ร้องไห้ตามเพลง ร้องไห้ตามใช่ไหม
ครับ ต่อจากนี้ไปถ้าเกิดทิวเห็นแม่ร้องไห้ นอกจากทิวจะร้องไห้ตามแล้ว กอดแม่ซะหน่อย
กอดก็เป็นการให้กำลังใจการพูดจาดีต่อกันก็เป็นการให้กำลังใจ
โดยเฉพาะให้กำลังใจคนในครอบครัวไม่เฉพาะคุณแม่นะคุณตาก็ได้คุณยายก็ได้
แพทย์ก็ได้จุ๊บแจงก็ได้บางทีทะเลาะกันบ้างแต่เวลาถึงช่วงเวลาหนึ่งที่ต้องให้กำลังใจ
ควรจะให้กำลังใจนั่นคือสิ่งที่ดีนะโอเคไหม
ครับ รับไปแล้วหกหมื่นบาทนะครับตามเป้าที่ต้องการแต่การแข่งขันยังจบไม่ได้
เพราะยังร้องไม่ผิดและยังไม่ได้บอกอาว่าหยุดเพราะฉะนั้น จะต้องฟังเพลงต่อไปนี้ด้วย
เพลงนี้
แม่ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอน

อะไปปรึกษากันในครอบครัว
ร้องได้แต่มีความเสี่ยง

เพลงมันก็ยั่วใจยั่วใจยั่วกิเลสนะฮะ
คุยกันให้ดีค่ะว่าลูกเราที่เราเคยเห็น

ตรึกตรองดูให้ดีค่ะเงินสำคัญนะคะ
สามหมื่น หกหมื่น

เอาละครับหลังจากปรึกษากับครอบครัวไปแล้วคงตัดสินใจได้แล้วถ้าหยุดก็รับ หกหมื่น นะครับตามที่ต้องการแต่ถ้าบอกว่าสู้ต่อก็มีสิทธิ์ลุ้น แปดหมื่น หรือ เหลือ สามหมื่น ครับ ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้านะครับมูลค่า แปดหมื่น บาท
ทิวจะสู้หรือจะหยุดครับ

หยุด
สู้หรือหยุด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
ตอนนี้น้องทิวรับราคาหกหมื่นบาทครับ

เต้นเลย ลีลาเลยถ้าพร้อมแล้ว
เต้นเลย เพลง มาเลยครับ

มื้อนี้เฮียนข่อยเพิ่นไปแวะไสถอย
ลงทงหาหอยหาเห็ดและหาปลา

มื้อนี้เฮียนข่อยประมาณหกโมงแลง
หอมวิธีกินตำดัง
พี่ตำบักหุงหมกฮวกและกุ้งหังถอนหายใจดังๆกำลังนั่ง
แม่คอยใส่ถึงอยากสิห้องอยากสิให้เพิ่นบอกคอยบอกไป
เอาหัวหมกหวกให้ป่าหาก่อนเบิ่งไปหัวเฮียนป่า
เอิ้นหาป้ามากะหอนป้าเฮาบ่อยู่บ้าน
ห่อบอกบวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าหน้าหัว
ขากลับรถเสือกยางหัวแอกลงแข้งหัวรถก็เลยห่าง
บัดแนวขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องฮึบฮึบฝนกาตกคำ
หานหัวไหลมาฮอดหำก็ต้องเฮาเปียกความบ่กลัว
ห่อหมกหัวเอาไปฝากป้าบาไปหน้าเรือหำหนาหัว
ขากลับรถเกือบยางแหวกลงแกงหัวรถกะเลยห่าง
เบิดแห้งออกคือนึกเมื่อฟองนึกเมื่อฝนกะตกคำ
หาหัวอะไรมาฮอนเฮาก็ต้องเฮาเปียกหอนโมกหัว บอกแล้วว่าภาษามันยาก อ๋อมกหวกเอาไปปากป้าบ้า ไป ได้
ละเอียดยิบเลยค่ะ หลายจุดมาก
เขาบอกว่าร้องเนี่ยไม่ถูกอะถูกไม่เยอะแต่ว่าท่าเต้นแหมมันใช้ได้

เฉพาะทิวที่ดีใจนะครอบครัวก็ดีใจดูหน้าคุณตาคุณยายคุณแม่และพี่สาวดิ